คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
คนร้ายใช้ปืนจ่อยิงเลยนะคะ
อดีตครูใหญ่โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วกระสุนเนี่ยทะลุแก้มจนเสียชีวิต
เบื้องต้นเนี่ยตั้งเอาไว้สองเรื่อง
คือเรื่องชู้สาวกับเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ทีนี้ก่อนจะไปดูเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
วินาทีที่พยายามจะปั๊มหัวใจคนที่ถูกยิงอะค่ะ
แพทย์ใช้เครื่องปั๊มหัวใจพยายามจะยื้อชีวิตอยู่ภาพนี้นะคะ
นี่ค่ะคือเป็นวินาทีชีวิต
ที่พยายามจะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายอำพลเดชชัยอายุหกสิบ
เป็นอดีตครูใหญ่โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกจังหวัดขอนแก่น
ถูกคนร้ายเจาะยิงด้วยปืนจุดสองสองค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะปั๊มหัวใจแต่มันสายเกินไปแล้วนะคะ
คือนายอำพลเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจสพเมืองมหาสารคามก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านดอนตูมที่อำเภอเมือง
เป็นถนนที่ห่างจากถนนใหญ่สักเจ็ดร้อยเมตรได้ค่ะ
ตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ
ทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าหกศูนย์เจ็ดขอนแก่นจอดอยู่
หลังกระบะมีเครื่องตัดย่ามีรองเท้าบูธ
ในรถมีปลอกกระสุนปืนจุดสองสองตรงเบาะนั่ง
แล้วก็มีอีกสองปลอกกระเด็นไปที่ด้านหน้ารถ
ทั้งหมดนี้คือหลักฐานสำคัญที่ตำรวจต้องรวบรวมไป
ครับเราลงพื้นที่ไปเนี่ยไปเห็น ไปได้ได้ไปเจอผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็คือนายสวาสตร์นะฮะอายุเจ็ดสิบสี่ปี
นะครับนี่ฮะคือคุณตานี่เห็นเหตุการณ์พอดีนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
จะเข้าไปที่หมู่บ้านเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ยืนคุยกับนายอำพลอยู่ที่รถ
สักพักมีเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามนัด
คุณตาแกก็หยุดรถแล้วก็หลบเข้าข้างทางก่อน
ได้ยินเสียงปืนแล้วก็พบ
ผู้ชายอายุสักห้าสิบหกสิบสวมเสื้อสีกรมท่า

ขี่จักรยานยนต์สีส้มแบบผู้หญิงไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียน

เสียงปืนปั้งปั้งปั้งสามนัดไหมครับผม
วันนี้ผมก็ย่านแล้วผมย่านปืนไหมผมก็เสด็จเขาในบ้าน
แกก็ห้องในรถไหมครับโอ้ยพนาทีเดียวหมูบลงไปเลย
บ่เป็นบ่บ่หมูทอดทะเนืองไปสิได้เลียด
จักห้าหกนาทีนี่แหละครับผมคาดว่าวันเถอะ

เท่านั้นตายแล้วก็ลงมาขี่มอไซค์
ย่านหลายนั่นเห็นนั่นเพิ่นถือปืนออกมา
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาก็ธรรมดาเฮานี่บ่ได้เฝ้าได้ฟังดิ
ทีนี้ก็ต้องสอบสวนขยายผลแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ถึงถูกดักเจอแล้วก็ยิงกันเสียชีวิตคารถแบบนี้นะครับ
สพมมหาสรคามวันนี้ได้เชิญภรรยาคนปัจจุบัน กับอดีตภรรยาอีกสองคนของผู้ตายมาสอบปากคำ

เพื่อสอบถามข้อมูลนะฮะ ภรรยาคนแรกเลยเนี่ยซึ่งมีลูกกันสองคนกับนายอำพลผู้ตายบอกว่าหลังจากหย่ากันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ลูกก็ติดต่อพ่อตลอดยังเคยพาหลานเนี่ยมาให้นายอำพลเนี่ยฝึกเล่นเทนนิสให้
แล้วพอหลังจากเกษียณจากตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น นายอำพลก็ย้ายมาอยู่กับภรรยาใหม่จดทะเบียนสมรสกับภรรยาใหม่
ก่อนจะย้ายไปอยู่กินกับภรรยาอีกคนนึงคือคนปัจจุบันเป็นคนที่สาม
ซึ่งที่ผ่านมานายอำพลก็เป็นคนร่าเริงดีไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่คิดเหมือนกันว่าจะถูกยิงอย่างอุกอาจกลางวันแสกๆแบบนี้
มันก็ไม่รู้ว่าเขาเจตนาอาจจะด้วยอารมณ์ ต่างคนต่าง ก็สงสัยว่ากุญแจรถทำไมไม่อยู่กุญแจรถก็ไม่มีเพราะว่าพอตายพอยิงแต่แล้ว คนคนที่ ที่ยิงน่ะเขาเอากุญแจรถไปด้วยหรือเปล่า
มันก็เลยไม่รู้สาเหตุอะไรแม่ก็งง
อยู่
พักในหมู่บ้านซึ่งก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครจริงๆปกติก็จะอยู่กันแต่ในฟาร์มไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แต่คุณผู้ชมคะล่าสุด ล่าสุดผู้ก่อเหตุมอบตัวค่ะ

เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ
นายธีระชีวะเกรงไกรอายุหกสิบหก
มอบตัวกับตำรวจแล้วก็เอารถจักรยานยนต์

ประเด็นคือนายธีระผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นเพื่อนชายคนสนิทของอดีตภรรยาคนที่สองของนายอำพล

ตำรวจก็นำตัวไป
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ

เขาขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนที่เกิดเหตุ
บีบแร่เรียกให้ผู้ตายจอดรถ

เขาก็จอดรถเป็นรถจักรยานยนต์

ผู้ตายยังนั่งอยู่ในรถนะคะ

เห็นว่าผู้ตายหยิบมีดขึ้นมาก่อน อืม
แล้วจะเปิดประตูรถมาฟันเขาตั้งสองรอบ
เขาก็ดันประตูรถเข้าไปดันประตูรถเข้าไป
ก็เลยชักปืนมายิงผู้ตายสามนัดเลย
แล้วตัวเองก็หนีไป
มันโชกผมเลย เปิดประตูมาจะมาใส่ผมเลย ผมก็กระแทกประตูเข้าไปตัว มันก็เข้าไม่ได้ตัวถูกปะล่ะมันออกไม่ได้เพราะผมกระแทกใส่ บอใส่ผมสองทีก่อนผมบอกห้วยต้อง อ่า เปิดมั้ เออ มันยิงใส่แบบมันยิงเล่นมา
เล่นมีดเลยเหรอ พอเล่นมีดมันไม่พูดแล้วมันจะเอาผมอย่างเดียว ก็กลัวจะควักปืนได้นะ พอควักปืนได้พูดปั้งนั่นแหละผม มีคนเห็นแต่เขาไม่กล้ามาใกล้ อ่าพี่แสดงท่ายิงเลย
นี่ค่ะเขาก็อ้างว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้
ทีนี้ก็ต้องไปถามทางตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
เราได้คุยกับทางผู้กำกับสพเมืองมหาสารคามค่ะ
ภูมิกับบอกว่าคือช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าก่อนเกิดเหตุ
นายอำพลผู้ตายไปตัดย่าแถวบ้านอดีตภรรยาคนที่สองที่ยังไม่ได้หย่ากัน

แล้วมีคนเห็นว่าผู้ตายทะเลาะกับนายธีระผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทของอดีตภรรยาคนที่สองของนายอำพล

นายธีระขี่รถจักรยานยนต์ไปเอาปืนที่บ้านในตัวเมืองมหาสารคามเลยนะคะ

แล้วก็ขี่รถตามรถของผู้ตายที่เขากำลังจะกลับบ้าน
แล้วก็บีบแรนไล่ไปตลอดทาง
พอไปถึงที่เกิดเหตุทะเลาะกันแล้วก็ยิงผู้ตายเขา

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

แล้วขับรถยนต์หนีไปอีกนะคะหนีไปขอนแก่น

นายธีระก็มอบตัวแล้วก็รับสารภาพแหละว่าเป็นคนลงมือจริง
ก็เป็นเรื่องชู้สาวเรื่องความหึงห่วงลักษณะประมาณนี้

ตำรวจบอกว่านี่เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะคะ

อยู่ระหว่างการสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
แต่ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหานัก
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเรื่องของปืนนะคะ
ครอบครองทั้งการพาปืนไปในที่สาธารณะ

เป็นเรื่องของคนอายุหกสิบกว่านะฮะ

แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องของความหึงห่วงค่ะ

ต้องสวดมนต์ทำบุญเข้าวัดต้องปลงแล้วอะ
ต้องมีสติกว่านี้โอ้ตายแล้วนี่